ก็เก็บมาฝากกันสำหรับสนามสุดท้ายนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ

ติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
วันเสาร์ที่สิบหกธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
นี่ครับเป็นความพร้อมนะครับที่นำมาฝากกันนะครับความเคลื่อนไหวของทั้งสองคนนะครับ
แข่งขันที่ลานพลาซ่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
เหลือสี่นักชกสาวสวยมาชกในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ชมณีสอเตฮิรันนะครับทำศึกกับน้ำตาลที่ผมบอกไป

ติดภารกิจในการรับใช้ชาติก็เลยขอถอนตัวไป
ซึ่งสองสาวนักชกไทยเคยเจอมาเมื่อหกปีก่อน
ครั้งแรกเสมอครั้งที่สองเนี่ยชมมณีชนะคะแนน
หลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนกันตอนเก็บตัวทีมชาติ
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ขึ้นชกกันอีกนะนี่คือเรื่องราวเบื้องหลัง
แต่สุดท้ายต้องโคจรมาสู้กันจนได้

พบกับทางนาตาลีมอร์แกนจากสหรัฐ
ใครชนะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ
แล้วคนแพ้ก็ชิงที่สามในวันเดียวกันเลย

ระหว่างรอบรองกับรอบชิงสามคู่ด้วย
ซึ่งสามคู่นะคะก็เป็นการเจอกันของ

มวยไทยลีกพบกับฟาบิโอเฟอรารี่นะคะ
รวมถึงสอนทองสานิทมวยไทยยิมค่ะ
เจอกับอิลคองจอมโคเมอร์เซียมนะคะ
แล้วก็เพชรพิษนุสาธิปภายิมค่ะ
เจอกับบาฮาเดอร์จอนโชอาดูโคดิรอฟนะคะ
ก็ติดตามเทปการแข่งขันแบบที่พี่เจบอกไป

เสาร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ